มีเป็นดราม่าเล็กๆในออนไลน์ฮะในโลกออนไลน์ว่าเออคนที่เขาได้รับเงินไปแล้วมีการโพสต์ขึ้นมา ห้าพัน บาทก็บอกว่าจริงๆเหมือนเป็นกลุ่มคนที่ไม่รับผลกระทบเพราะว่ายังมีการซื้อแบรนด์เนมยังมีการไปเที่ยวต่างประเทศอัพรูปลงโซเชียลแบบนี้เรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังได้รับรายงานมาหรือยังฮะ ครับ เราได้รับรายงานแล้วครับแล้ว เราก็มีทีมตรวจสอบนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เราต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับเพราะว่า จากคนลงทะเบียน ยี่สิบสี่ จุด วันนี้จุด เจ็ดจุดแปด ล้านคนแล้วเนี่ยนะครับ
ขึ้นอยู่นะครับยังลงทะเบียนยังไม่ได้ปิดเนี่ยข้อมูลใหญ่ขนาดนี้เราใช้เวลาประมวลผลเจ็ดวันทำการเพื่อจะหาตัวตนท่านสีเขียวมาให้ได้เยอะที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยนะครับขั้นตอนในการพรีออริตตรวจสอบก่อนคัดกรองเนี่ยมีนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้มข้นในขั้นตอนนี้มากเนี่ยผลมันจะออกช้าเราจะแม่นนะครับแต่ผลจะออกช้าคนที่เดือดร้อนก็จะได้รับความ
เราเรียกว่ามี pre audit ระดับหนึ่งแต่เรามี post audit หลังจากที่ท่านได้รับเงินไปแล้วเราตรวจสอบ ฐาน ข้อมูลซ้ำกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าในสิ่งที่เราตกลงกันไว้คือท่านที่ได้รับเงินไปแล้วมาตรวจสอบพบทีหลังว่าท่านไม่มีคุณสมบัติท่านจะต้องส่งเงินคืนภายในเก้าสิบวัน และท่านจะ ไม่ได้รับเงินในรอบที่สองที่สามนะครับอัน นั้นคือสิ่งที่ท่านได้ให้ควาอืมครับ อืม ครับมยินยอมไว้ก่อนลงทะเบียนแล้วนะครับท่านกลับไปดูในข้อ สองจุดห้า ที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ อันนั้น ครับ
ผมว่า อันนี้เป็น จุดที่ลงตัวระหว่างการตรวจสอบและระยะเวลาที่จำกัดนะครับแต่ ว่าไม่ใช่ว่าเราจะ ละเลยการ post audit นะครับไม่ละเลยนะครับแล้วก็การดำเนินการผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่า แยกเป็นสองกรณี ถ้ากรณีที่ ท่านสมมุติว่าท่านไม่ได้รับเงินหรอก แตครับ ครับเพราะกลุ่มคนหนึ่งครับ ครับ่ท่านโพสต์ว่าท่านได้รับ เพื่อ วัตถุประสงค์บางอย่าง สร้างความสับสนในสังคมสมมุติอย่างนี้นะครับ ถ้าเราตรวจสอบพบกรณีอย่างนี้ เราส่งข้อครับ

ผมว่าด้วยการคัดกรองที่กลุ่มคนต่างๆที่ออกมาเนี่ยผมว่าวันนี้เราค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วผม ดูตัวเลขที่ออกมาหนึ่งล้าน หกแสนคนเนี่ยนะครับ จากคนหลายล้านคนนะครับที่ที่คัดกรองไปแล้วเนี่ย ผมว่า ระบบมีความแม่นยำสูงครับ ตั้งใจไปลงทะเบียนด้วยข้อมูลที่มันไม่จริงเนี่ย นะครับ ครับ ครับ ครับ ผมว่าผมแนะนำท่านไปยกเลิกครับ คือถ้าเกิดท่านใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อหวังว่าจะเข้าเกณฑ์เลยเนี่ยอันนี้
ให้ยกเลิก แต่ถ้าเกิดท่านข้อมูลข้อข้อมูลที่ใส่ไปเป็นของท่านจริง ๆ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์อันนี้ให้ระบบเป็นผู้ตรวจสอบ ถูก ต้องครับ ถูก